ส่วนเนี่ยไม่ได้หายากแต่หาทานแล้วจะติดอกติดใจ ถูก
ช่วงตลอดกินของเราวันนี้จะพาไปทานหมูกรอบกรอบแบบกรอบกรอบ
แล้วที่สำคัญน้ำจิ้มเขาก็ทีเด็ดอีกต่างหาก
ร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
เรามีเทคนิคในการทอดที่ไม่เหมือนใครเราทำให้ทุกอย่างมันกรอบเลยอะครับ
กรอบของเรากรอบฟูนุ่มและละลายในปากครับ
ครับสวัสดีครับผมวิวัฒน์แซ่ตั้งหรือเฮียหมิงหมูกรอบวงเวียนใหญ่นะครับ
เริ่มต้นในการขายหมูกรอบของผมก็เริ่มมาจากผมช่วยพี่สาวที่ขายหมูกรอบอยู่ที่วงเวียนใหญ่
เราเป็นคนต้อนรับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ถามเราทุกวันว่ามีหมูกรอบไหม
ทางพี่สาวก็ไม่อยากเอามาขายผมก็เลยบอกถ้าไม่อยากทำผมขอทำหมูกรอบเอง
ผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในชมรมคนรักหมูกรอบแห่งประเทศไทย
พอดีได้ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเก่งเรื่องหมูกรอบก็เป็นที่มาเรียกทุกวันนี้ที่เขาสอนให้ผมทอดหมู
ใช้ส่วนท้องหรือราวนมของหมูครับซึ่งมันจะมีมันกำลังดีไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเออเขาทำบัวลอยหรือทำกล้วยทอดเขาก็ใช้ใบเตย
มันน่าจะมีผลกับน้ำมันแน่ก็เลยลองเอามาทำดูครับ
ตั้งแต่นั้นเลยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อใส่ใบเตยแล้วน้ำมันจะอร่อยครับ
เรามีเทคนิคในการทอดที่ไม่เหมือนใครทั่วไปเขาจะทอดครั้งเดียวแล้วก็มาขายเลย
แต่ของเราทอดถึง สามถึงสี่ ครั้ง คือทอดรอบแรกให้หนังฟูมากที่สุด
ทอดรอบที่สองต้องทำให้หนังแห้งที่สุดเพื่อว่ามันจะไม่กลับมาเหนียวอีกครั้งหนึ่ง
ทอดรอบที่สามก็คือทอดด้วยกระทะไฟร้อนเลยเพื่ออุ่นให้ลูกค้ากินร้อนๆด้วย
แล้วก็หนังก็จะฟูนุ่ม
มีซอสหวานนะครับรสชาติก็ใกล้เคียงกับซีอิ๊วหวาน
น้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำจิ้มสามรส
ลูกค้าคนนี้เป็นนักชิม แล้วเขาเอาไปลงในเฟซตั้งแต่นั้นมาก็ร้านเราก็พลิกมาขึ้นมาเรื่อยๆ จนวันนี้ก็ยอดขึ้นมาเป็นสิบเท่าแล้วครับ
ตอนนี้ยอดขายของเราประมาณวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลครับ
ร้านเราขายขีดละเจ็ดสิบโลละเจ็ดร้อยนะครับแบ่งเป็นขั้นต่ำหนึ่งขีดนะครับ
ฝากร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่ด้วยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับ
เปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สองทุ่ม
เบอร์โทรที่ร้านนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สอง สอง ครับ
บ
อย่าลืมมาชิมหมูกรอบของเรานะครับหมูกรอบเฮียหมิงวงเวียนใหญ่กรอบฟูนุ่มละลายในปากครับ
เฮีย กรอบฟูนุ่มละลายในปาก โอ้ตายแล้วตายตายตาย
ตายไปเลย ตายแล้วตายอีกเลยอะเห็นหมูกรอบขนาดนี้
ว่าหลายคนซับน้ำลายกันอยู่เอาไปให้สุดแล้วหยุดที่ร้อยโลดีกว่า